คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าค่ะ
เสียสุชาติที่ถูกฆ่าฝังดินนะคะวันนี้มีความคืบหน้าสองเรื่อง
หนึ่งก็คือตำรวจลงพื้นที่ไปนะคะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ไปเจอ
ไปเจอกระสุนครับกระสุนสองนัดนะคะเหมือนกับไปฝังอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยค่ะ
ที่ดินด้วยแล้วเขาก็เลยจะต้องนำออกมาคาดว่าเป็นกระสุนที่คนร้ายเนี่ย
ยิงใส่เสียสุชาติเจอเพิ่มนะคะตอนแรกเจอปลอกกระสุนเห็นไหม
ไปฝังอยู่แบบนี้นะคะ สองคือตำรวจเนี่ยเขาออกหมายจับเพิ่มนะคะ ครับ
คือจากเดิมที่เราเล่าข่าวกันมาตลอดว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีสามคน
อืมก็คือบังฟิศกิบหลีที่เป็นพี่น้องกันครับแล้วก็บังสัน
บังฟิศกับกิบหลีเนี่ยยังหลบหนีอยู่ส่วนบังสันเนี่ยไปมอบตัวเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ออกไม้จับเพิ่มอีกคนนึงก็คือบังหนีบังหนีที่ถูกออกไหมจับเพิ่ม
ก็เพราะว่าบังสันให้การซัดทอดครับบังสันบอกว่าบังหนีมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่บังหนีเนี่ยหนีไปแล้วหลบหนีอยู่ตอนนี้กลายเป็นว่าหนีอยู่สามนะคะ
หนีอยู่สาม บางหนีก็หนีแล้ว บางหนีก็ยังหนีอยู่นะ
สารจังหวัดกระบีออกหมายจับนะคะตามหน้าจอเลยนะคะ
นายสุริยาเริงสมุทรหรือบังฟิศอายุสามสิบเอ็ด นายสุรชัยเริงสมุทรหรือกิบหลีอายุสามสิบเจ็ดเป็นพี่น้องกัน
นายสุวิทย์เริงสมุทรหรือบังสันอายุยี่สิบห้าปีคนนี้มอบตัวนะคะล่าสุดวันนี้ศาลจังหวัดกระบี่ออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่ง
นายสุริยันหรือบังหนีอายุสามสิบ บังหนีก็หลบหนีอยู่คาดว่าหนีอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
แต่ก็อาจจะออกนอกพื้นที่ไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีดังเป็นข่าวใหญ่
อาจจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วด้วยซ้ำนี่ค่ะ ตำรวจ ภูธรภาคแปด
สืบสวนสพอ่าวนางลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มนะคะในสวนยางพาราค่ะ
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่คนร้ายยิงเสียสุชาตินะคะ
นายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปี แล้วก็ขุดหลุมฝังอำพรางเอาไว้
ไปเจอร่องรอยกระสุน สองนัดนะคะอยู่ที่ต้นยางพารา
สูงจากพื้นประมาณสี่เมตรนะคะต้องใช้ขวานฟันเจาะต้นยางอะค่ะ
เพื่องัดเอาหัวกระสุนออกมานี่นะคะมันฝังอยู่ที่ต้นต้นยางแบบนี้เลย
ฝังไปสูงนะ ใช่ค่ะสูงจากพื้นสี่เมตรนะคะ นี่นะคะ
ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ใหญ่เลยนะ ต้องปีนขึ้นหลังรถกระบะ
ใช่กว่าจะเอากระสุนออกมาได้ พอเอาออกมาได้เนี่ย
ต้องดูว่าเป็นกระสุนชนิดไหนอย่างไรเนี่ยกว่าจะเจาะเอาหัวกระสุนออกมา
เป็นกระสุนเก้ามอมอค่ะ สองนัดค่ะฝังอยู่ในต้นยางพาราค่ะ
ซึ่งตรงนั้นน่ะก็คือมันมีจุดที่มีหลุมฝังศพของเสียสุชาตินะคะ
ห่างอยู่สักประมาณเจ็ดสิบเมตรตามแผนผังนี่นะคะก็เลยคาดว่านี่แหละ
กระสุนนี่แหละคือกระสุนที่ยิงมาจากปืนของคนร้ายที่ฆ่าเสียสุชาติ
คือก่อนหน้านี้เจอปลอกกระสุนนะคะเป็นปลอกกระสุนชนิดเดียวกัน
ตกอยู่ในสวนยางพาราสองปลอกห่างจากหลุมที่ฝังศพเสียสุชาติประมาณห้าสิบเมตร
ก็เลยต้องเอากระสุนอันนี้ที่เจอที่ต้นไม้กับปลอกกระสุนแล้วก็ทุกอย่างที่เจอในจุดที่พบศพเสียสุชาติเนี่ยค่ะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะสำคัญมากก็คือปลอกกระสุนที่เจอก่อนหน้านี้
กับกระสุนที่เจอล่าสุดวันนี้ ชนิดเดียวกันหรือไม่
มาจากปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่ตำรวจบอกว่าตรงนี้ต้องไปตรวจพิสูจน์เพิ่มค่ะ
จังหวัดกระบี่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าคดีนี้น่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าห้าคนด้วยซ้ำคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็อาจจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่
หรือไม่ก็อยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียงตรงนั้นแหละ
ตอนนี้แบ่งชุดสืบสวนออกเป็นสามชุดนะคะ
เพื่อหาพยานหลักฐานนะคะ
แรกก็คือออกหาพยานหลักฐาน
พยานวัตถุที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นำมาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ แล้วก็ส่งต่อให้ทีมสอบสวนค่ะ
ที่มีพันตำรวจเอกตานิดรำดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เป็นหัวหน้า
แล้วก็ส่งข้อมูลให้ชุดสืบสวนอีกทีมนึงอีกอีกทีมนึงเนี่ย
เป็นชุดติดตามไล่ล่าผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องย้อนไปดูตั้งแต่วันที่ขุดเจอศพเสียสุชาติ
วันเดียวกับวันที่ขุดเจอรถนะฮะ ค่ะ ว่าเออร่องรอยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ
กระสุนที่มันพุ่งขึ้นไปบนต้นยางพาราสูงไปตั้งสี่เมตรยังไงหรือเปล่านะครับ
คือวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่ไปขุด แล้วก็เจอศพเสียสุชาติในสวนยางพารา
ตรงนี้ฮะในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนหนองทะเลอำเภอเมือง
เสียสุชาติหายไปตั้งแต่วันที่สามนะฮะ
สภาพศพที่เจอวันนั้นนะครับสวมเสื้อสีดำกางเกงสีแดง
ชุดที่หายไปในวันล่าสุดนะครับคือสามพฤษภาคม
ใส่เลสข้อมือเงิน มีสร้อยลูกประคำนะ
แต่ศพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้วส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ
หนึ่งในหลักฐานที่พบในหลุมที่ฝังเสียสุชาติอยู่
คือขวดน้ำยาค่ายางพาราที่ชาวบ้านเขาเรียกกันน้ำกรด
นี่นะฮะหลายขวดด้วยนะครับขวดสีเขียวเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบสี่ขวด คาดว่าบังฟิศกับพวก
พอฆ่าเสียสุชาติแล้วขุดหลุม
แล้วเอาศพเสียสุชาติทิ้งลงไปในหลุมเนี่ยน่าจะมีการเอาน้ำเนี่ย
ราดศพเสียสุชาติเอาไว้นะเพื่อให้ศพเนี่ย
มันเน่าเปื่อยเร็วขึ้น นะมันเป็นน้ำกรดนะครับ ค่ะ
เอาไว้ฆ่าพวกน้ำขวดยาฆ่ายางพาราอะไรพวกนี้นะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปตะเวนดูร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตร
ในพื้นที่ตะบนหนองทะเลนะครับ เผื่อจะมีใครเจอเจอว่าพวกบังฟิศเนี่ย
มาซื้อบ้างหรือเปล่าเพราะเจอที่ศพของเสียสุชาติเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
ทั้งยี่สิบสี่ขวดนะฮะ ร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองทะเลนะครับ
คาดว่าบังฟิศน่าจะมาซื้อน้ำยาหรือว่าน้ำกรดยางพาราขวดสีเขียวเนี่ย
เพื่อเอาไปทำให้ศพมันเน่าเปื่อยเร็วขึ้นเนี่ยในหมู่บ้านหนึ่ง
ตะบนเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ห่างจากบ้านบังฟิศสิบกว่ากิโลเมตร
มีร้านอยู่นะครับแต่เจ้าของร้านเขาบอกเขาไม่รู้จักบังฟิศมาก่อนนะฮะ
และจากการสำรวจในพื้นที่ตำบลหนองทะเลนะครับมีเพียงร้านที่ขายน้ำกรด
สำหรับใช้ทำยางก้อนเท่านั้นนะครับ ไม่มีร้านไหนขายน้ำยาฆ่ายางขวดสีเขียว
มีความเข้มข้นสูงนะครับซึ่งจะใช้สำหรับทำยางแผ่น
ไม่มีเลยนะ ไม่มีแม้แต่ร้านเดียวด้วยเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาทำยางก้อนขาย
เขาไม่ได้ทำยางแผ่น และร้านบังฟิศก็รับซื้อยางก้อนเท่านั้นด้วยนะครับ
คุณลุงครับอันนี้อันนี้คือส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
ใช่จะอยู่ในพื้นที่ละแวกนี้ก็ใช้พวกนี้ ทำยางก้อน
ทำยางก้อนอย่างเดียว แล้วแล้วแล้วขวดลักษณะแบบนี้ครับ
ทำยางแผ่นส่วนมาก อะไรนะฮะ ใช้ทำยางแผ่น อ๋อ ในพื้นที่มีขายไหมครับ
ไอ้ขวดไม่ไม่เคยเห็นไม่มีเลย ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลไม่มีเลย ไม่มี
ส่วนใหญ่เขาจะขายเขาขายแบบนี้ ใช่ครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาทำยางก้อนหรือว่าไงใช่ส่วนนี้ทำยางก้อนหมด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
แทบไม่มี ครับ เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นยางก้อนหมด
อย่างก้อนที่เป็นยางอยู่ก้นถ้วยเวลาชาวบ้านเขาไปเอาน้ำยางอะ นะ ค่ะ
น้ำยงน้ำยางอะไรพวกนี้ก็เอาไปขายทำยางผงยางแผ่นยางก้อนนี่ก็เอาไปทำได้นะฮะ
แต่บางทีชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ได้ทำลักษณะยางแผ่น น้ำกรดมันจะใช้คนละอย่างกันนะครับ
เราคุยกับเจ้าของร้านรับซื้อขี้ยางคนหนึ่งนะฮะพวกเศษยางที่อยู่ตามถ้วยยางพาราตามต้นน่ะนะ
บอกว่าบังฟิศเนี่ยเขาก็เปิดนะเปิดรับซื้อขี้ยางแต่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
และมักจะรับซื้อขี้ยางราคาสูงกว่าท้องตลาดด้วยเพื่อจูงใจให้ชาวบ้านเนี่ย
เอาขี้ยางมาขายที่บังฟิศ แล้วบังฟิศจะเอาไปขายให้กับร้านรับซื้อขี้ยางรายใหญ่
ในพื้นที่สุราธานีอีกทีนึงเหมือนกับจะกินกำไรอีกส่วนหนึ่ง
หมายถึงว่าบางฟีเขารับซื้อขี้ยางอะไม่จำเป็นที่
ไม่จำเป็นครับ เพราะไอ้ขี้ยางมันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องกด

ทำแผ่น กรีดทำแผ่นกรีดยางทำแผ่นทำแผ่น
แล้วปริมาณเนี่ยพี่คนใช้เนี่ยขวดหนึ่งเนี่ย

ไอ้นี่มันไม่รู้มันผสมน้ำเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ
มันต้องผสมน้ำด้วยนะผสมน้ำน้ำเปล่าด้วย
ถ้าปกติที่ที่เขากรีดไอ้พวก
ทำขี้นี้ก็ไม่ค่อยใช้กันแถวนี้ไม่เขาไม่ใช้เลยผม

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยทางครอบครัวของเสียสุชาติบอกว่า
จะยังไม่ชาปนกิจศพนะคะจะยังไม่ชาปนกิจศพเสียสุชาติ
จนกว่าจะจับคนร้ายได้ ครอบครัวได้ตั้งศพเสียสุชาติ ครับ
เพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่หมู่ห้า ในตำบลลำทับอำเภอลำทับ
จังหวัดกระบี่ แล้วก็นิมนต์พระมาทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศลน่ะนะคะ
ให้มูลนิธิประชาสันติศุขจังหวัดกระบี่รับศพไปดูแล
จนกว่าคดีจะคืบหน้าจนกว่าจะจับคนร้ายได้ค่ะ
ลูกสาวคนเล็กของเสียสุชาติค่ะนางสาวนรพรขาวล้วนอายุสามสิบปี
ในวันที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ใส่พานไว้แบบนี้นะคะ
วางเอาไว้ในห้องนอน เพราะว่าพระบอกว่า
ให้เก็บเอาไว้ที่บ้านเหมือนเป็นตัวแทนของพ่อ
พอถึงวันชาปนกิจจะเอาดินนี้ค่ะ
ใส่ไว้ในโลงและเผาไปพร้อมกับศพพ่อ
ก็ถึงแม้ว่าจะนำร่างของพ่อไปฝากไว้ที่มูลนิธิประชาสันติศุขนะคะ
แต่เชื่อว่าวิญญาณของพ่อยังอยู่กับครอบครัว
ตอนที่จุดเทียนกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ลูกสาวบอกว่ารู้สึกเหมือนพ่อมานั่งอยู่ใกล้ค่ะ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

พูดกับพ่อขอให้วิญญาณพ่อ
ให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
แต่ขอให้มาหามาเข้าฝันลูกบ้าง
ลูกๆคิดถึงค่ะ การไม่ต้องเป็นห่วง ลูกลุง พี่น้องนะพอนะ
ก็ช่วยดูแลกันอยู่ อืม ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่ใช่ มีอะไรเออมีอะไรก็มาเข้าฝัน มามามามามั่งแต่ก็ก็ก็ก้อยกันเป็น เออทุกคนก้อยกันเป็น เข้าฝันมาบอกมั่ง คุณผู้ชมคะลูกพี่ลูกน้องของเสี่ยสุชาติค่ะนางมลิวัลเป่าเงินอายุห้าสิบ
บอกกับทีมข่าวว่าเชื่อว่าวิญญาณของเสียสุชาติยังคงวนเวียนอยู่นะคะ
เพราะว่าสามีของเธอทำหน้าที่เป็นพิธีกรในคืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
เล่าให้ฟังว่าตอนที่พระกำลังสวดอยู่อะค่ะ
สัมผัสได้ว่าวิญญาณของเสียสุชาติคล้ายกับเดินวนอยู่หน้าโรงศพ
เหมือนกับเดินผ่านหน้าสามีของเธอไปเลย
แล้วก็กลิ่นนะคะเตะเข้าจมูกอย่างแรง
สามีตกใจแล้วก็นิ่งไปพักหนึ่งเลยนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าเสียสุชาติเหมือนกับต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง
เพราะว่าสนิทกันมากค่ะ
หน้าเขาไปเลย เนอะ แล้วเขาก็เงียบเลยนะ ปกติเขาจะแบบ นั่นนะ คือเราเห็นอาการด้วย ใช่ คือจะนั่งอยู่ด้วยกันไงแต่ว่าก็สังเกตเพราะว่าปกติเขาก็เป็นคนที่นำพระอะไรเนี่ยตลอด

เขาก็เล่าให้ฟัง คืนคืนแรกเลยนั่นแหละพี่พี่ก็ว่าเขาก็คงจะมามามาขอร้องขอช่วยอะไรกัน
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
บ้านของบังฟิศอีกรอบนะฮะเพราะมีกระแสข่าวบอกว่าบังฟิศกับกิบหลีเนี่ย
สองพี่น้องเขาติดต่อมายังผู้นำแกนนำในหมู่บ้าน นะฮะ ค่ะ
นำชุมชนในหมู่บ้านแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยบอกจะขอเข้ามอบตัว
หลังจากหนีกบดานไปหลายวันนะฮะ บ้านบังฟิศ เป็นร้านขายของด้วย
เป็นลานรับซื้อขี้ยางด้วยวันนี้ยังถูกปิดเงียบนะครับ
ได้เจอกับพ่อของบังฟิศกับกิบหลีนะครับก็คือนายสุจินเริงสมุทร
บ้านอยู่ใกล้กับร้านของบังฟิศ บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากลูกชายทั้งสองคนเลยนะฮะ
คือได้คุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ย นายสุจินบอกว่าคุยกับลูกชายคือช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก่อนจะเกิดเหตุที่ว่าเสียสุชาติมาทวงเงิน
จากนั้นติดต่ออะไรลูกชายไม่ได้อีกเลย หลังจากวันนี้มีกระแสข่าวว่าบังฟิศกับกิบหลีจะมามอบตัว
พ่อบอกว่าก็ยังหวังอยู่ว่าจะติดต่อมาจริงเพราะเป็นห่วงลูกเหมือนกันไม่อยากให้หลบหนี
ถ้าทำผิดก็ต้องกล้าออกมายอมรับผิด พ่อของบังฟิศกับกิบหลีบอกนะครับ
บอกกับเราผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลยนะฮะ บอกว่าถ้าบังฟิศกับกิบหลีลูกชายสองคนฟังอยู่
พ่ออยากให้ออกมามอบตัวกับตำรวจอยากให้ออกมาสู้คดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ต้องไป ให้ท่านก็ตัดสินว่าจีผิดจีถูก ปนั้นนะลูก
อารมณ์มันคนละ คนละมุมตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ
ฝั่งนี้เนี่ยคุยกับลูกชายผ่านไทยรัฐนิวโชว์
ซึ่งลูกชายเนี่ยหลบหนีอยู่ยังมีลมหายใจอยู่

ส่วนเมื่อสักครู่นี้อีกฝั่งนึงเนี่ย

ต้องคุยผ่านโรงศพค่ะคุยกับกับศพที่กำลังจะเอาไปเก็บ
เพื่อรอวันให้ผู้ต้องหาเนี่ยโดนจับหรือว่าจะออกมามอบตัว

คุณนฤทธิ์ก็เลยได้เบอร์โทรมานะฮะเบอร์โทรของช่างตัดผมคนหนึ่ง

ที่เราไปตามคดีนี้อยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็ต้องรอดูแล้ว

บังฟิศกับกิบหลีเนี่ยจะได้ยินที่พ่อเขาบอกหรือเปล่าจะออกมา
มอบตัวหรือไม่ คุณนฤทธิ์ได้คุยกับช่างตัดผมคนหนึ่งที่บังฟิศ
กับกิบหลีไปตัดผมบ่อย คือพอพ้นโทษออกมาเนี่ยเขามาตัดผม
กับช่างคนนี้ที่ร้านนี้บ่อยมาก แต่ช่างตัดผมคนนี้บอกว่า ตอนมาตัด
ผมก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ ค่ะ
ได้มาเลยนะ สองเดือนที่ผ่านมาบังฟิศกับกิบหลีจะเรียกช่างตัด
ผมแต่เป็นคนอื่นนะให้ไปตัดผมให้ที่บ้านไม่มาที่ร้าน
ระหว่างนั้นเขาเขาพูดถึงไอ้นี่ให้ฟังไหมพี่เสียเสียสุชาติ

ไซค์เพราะว่า แกก็ชอบมอไซค์อะไรแบบเนี้ยไม่ได้คุยเรื่อง เราไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องแบบนั้นเลยอะ เออ
แล้วพี่มาทราบข่าวว่าพี่บังฟิศแก มาหลบหนีอยู่ ตอนนี้พี่ ทราบข่าวใน

เขาเขาก็เป็นคนดีนะครับ ที่เราสัมผัสอะนะ เพราะว่าถ้าแกมาตัดผมเนี่ยคือเหมือนเด็กๆหรือว่า อืมอืมอืม
ก็วันนี้ทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับคนในครอบครัวคนใกล้
ชิดคนต่างที่รู้จักกับบังฟิศกับกิบหลี ยืนยันว่าทั้ง
สองคนนี้ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยค่ะนะฮะที่มีกระแสข่าวว่าสองคนนี้
พยายามจะติดต่อมายังญาติพี่น้องหรือว่าผู้นำชุมชนในพื้นที่
เพื่อขอมอบตัวยังไม่มีการติดต่อมานะฮะ
ล่าสุดอีกคนหนึ่งถูกออกหมายจับตอนนี้ก็หนีอยู่เหมือนกัน
ก็หนีอยู่สามนะฮะ มอบตัวไปหนึ่ง ใช่ค่ะ